พ่อค้าแม่ค้าอยากรู้หรือยังจ๊ะ
ว่าวันนี้ราคาสินค้าในตลาดเนี่ยมันเท่าไหร่กันบ้าง

ปลาน้ำจืดวันนี้ปลานินเจ็ดสิบบาทต่อกิโล

ปลาสลิดอันนี้ชอบมาก

ปลาช่อนเลี้ยง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโล
พี่พ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะ
ว่าราคาเนี่ยมันแพงหรือเปล่า

เนื้อสัตว์หมูตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโล
ราคานี้ซื้อที่ไหนอะบอกหน่อยสิ
สะโพกไก่ก็ขึ้นเหมือนกันนะแปดสิบบาทจ้า
เนื้อแดงวัวค่ะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลค่ะ
ส่วนไข่ไก่ไอ้ที่บอกว่าขึ้นขึ้นขึ้นอืมนะ
อยากกินไข่อยากกินไก่ก็ทำใจกันหน่อย